ในหลายฉากหลายตอนที่มีเจเจกิจสนภูมินะคะ
แล้วงานนี้เจเจจะว่ายังไงไปฟังเจเจกฤษณภูมิหน่อยค่ะ
จริงก็ว่าเจเจไม่ได้นะเพราะก็แสดงตามเขาบอก
อันนี้ ผมก็ไม่สามารถตอบแบบตรงได้คือเราเป็นคนที่แบบเราทำงานนะครับ
เราก็ทำทำตามหน้าที่ที่เราได้ทับมาใช่ครับโอ้โหยังไม่ได้เกิดการคุยกันเลยครับ
เพราะว่าหลังจากที่วันปิดกล้องอะไรอย่างนี้วันนั้นแบบมันค่อนข้าง
คิวมันค่อนข้างกระชันชิดมากเรื่องซีนการถ่ายทำอะไรอย่างนี้
มันก็เลยแบบมีโอกาสได้คุยกันไม่เป็นไรครับผมผมมองว่าพอเราเป็นคนทำงาน
เราต้องเจอเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้วครับเราก็แค่ พัฒนาตัวเอง
แล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้มันดีที่สุดแค่นั้น
พี่แจ๊คบอกนะมันก็ไม่ใช่ความผิดของเจเจเนาะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวรัก เลิกออกมา หลายต่อหลายหนแล้วกัน นะคะอุ้ย ไอซ์หรออืม
ครั้งนี้ก็ยังยืนยันอยู่นะคะว่าไม่จริง
พูดมาหลายๆรอบเนี่ยความสัมพันธ์ก็เริ่มสั่นๆนิดนึงเหมือนกัน นะคะ เออพูดเยอะพูดเยอะ ไปฟัง น้องหน่อย เออเหมือนพูดเยอะไง จากไม่ทะเลาะทะเลาะเลยอะไปฟังเลยค่ะ คือตอนแรกอะมันก็ไม่ได้ม
ปัญหาอะไรหรอกครับแต่ว่าพอมีคนไปพูดพอมีคนไปพูดเยอะผมเริ่มแบบเริ่มโดนแล้ว
ยังปกติดีครับผมเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวจะออกมาบอก
แต่ว่าอย่าเพิ่งพูดกันก่อนไม่งั้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะโดน
มันมันไม่ถึงกับเรื่องเคลียร์ครับแต่ว่า
คือมันก็ต้องแบบ ผมก็ต้องเอาใจเพิ่มมากนิดนึง จ
ต่างแบบต้องขอบคุณนักข่าวนะถ้าเป็นอย่างงั้น
มาก ค่ะ ดิฉันก็เลยไม่มีแฟนเลยนะคะ
ปีใหม่นี้ก็ยังว่างอยู่ไม่เกี่ยวกับข่าวเลย